กระแสในสื่อสังคมออนไลน์ตอนนี้คงไม่มีอะไรร้อนเท่ากระแสการชื่นชมในพระสิริโฉมของเจ้าชายอับดุลมาทีน
รัชทายาทลำดับที่ สี่ แห่งบรูไนนะครับ
หลังจากที่ได้ประธานสัมภาษณ์นิตยสารไทยระหว่างเสด็จเยือนประเทศไทยเมื่อเดือนก่อน
ไทยรัฐเจาะประเด็นในคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าชายบรูไนพระองค์นี้ให้มากขึ้นครับ
รัชทายาทลำดับที่ สี่ แห่งราชวงศ์บรูไน ซึ่งกำลังถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์ของไทยเป็นวงกว้าง
เห็นได้จากการเข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมพระสิริชมของเจ้าชายหนุ่มพระองค์นี้กันอย่างล้นหลาม
สัมภาษณ์บางส่วนของเจ้าชายบอกว่าพระองค์ทรงชื่นชอบเมืองไทยและปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสเสด็จมาพักถึงสองสัปดาห์
ผู้คนจริงใจและเป็นมิตร ที่สำคัญก็คืออาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะลาบ เพราะทรงโปรดเสวยรสเผ็ด เพราะฉะนั้นก็เลยทรงโปรดอาหารไทยมากเป็นพิเศษ
ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่ชาวไทยเข้าไปนำเสนออวดฝีมือปลายจวักกันอย่างไม่ขาดสาย
เจ้าชายหนุ่มองค์นี้มีพระชนมายุเพียง ยี่สิบสี่ ชันษา เป็นพระราชโอรสลำดับที่ สิบ จากทั้งหมด สิบสอง พระองค์ ของสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซันโบเกียะกับมาเรียมอับดุลอาซิส อดีตพระชายาคนที่สองในสุลต่านแห่งบรูไน
เจ้าชายมาทีนทรงเข้าร่วมหลักสูตรกองทัพบกของโรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สที่ประเทศอังกฤษเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และสำเร็จหลักสูตรในปีถัดมา
ซึ่งใน พิธี สำเร็จการ ศึกษา ค รั้ง นี้พ ระบิดาได้ เส ด็จ พ ระราชดำเนิ นไป เข้า ร่วม ด้ ว ย Yang juga merupakan kolej lama baginda semasa menang pada tahun seribu sembilan ratus empat puluh tujuh.
พระองค์มีพระดำรัสทางโทรศัพท์กับสำนักข่าวบรูไนไทมส์ระบุว่าการเรียนครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่จะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน
แม้จะทรงฝึกหนักและแทบไม่มีเวลาพักผ่อนพระอิริยาบถแต่เจ้าชายหนุ่มก็ยืนยันว่าทรงมีพระเกษมสำราญดีและมั่นใจมากขึ้น
นับเป็นเชื้อพระวงศ์พระองค์แรกที่รับพระราชทานพระยศทางทหาร ปัจจุบันเจ้าชายมาทีนสำเร็จการศึกษาด้านการเมืองระหว่างประเทศ จากวิทยาลัยคิงส์เป็นที่เรียบร้อย
นอกจากนี้ยังทรงโปรดปรานการเล่นกีฬาโปโลกับสมาชิกราชวงศ์ก่อนที่จะเสด็จมาแข่งขันกีฬาชนิดนี้เป็นครั้งแรกที่ไทย
เจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งบรูไนเปิดเผยว่าทรงเริ่มเล่นโปโลมาได้เกือบ สอง ปีแล้ว โดยไปเล่นกับพระเชษฐภคินี และระบุว่ายังทรงเป็นมือใหม่อยู่ แต่หวังว่าจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปอีก เพื่อเข้าไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่กว่านี้
พระองค์ยังมีพระดำรัสอีกด้วยว่าค่อนข้างโชคดีที่มีโอกาสได้เล่นกีฬาชนิดนี้ทุกวัน ประกอบกับอากาศที่บรูไนยังดีมากๆ จึงสามารถเล่นได้ทั้งปี นอกจากนี้ยังเคยเล่นโปโลที่อังกฤษ ระหว่างทรงศึกษาอยู่ที่นั่นประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์
สำหรับพระกรณียกิจในฐานะเจ้าชายของบรูไนก็ทรงปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง โดยเมื่อปลายปีที่แล้วได้เสด็จเข้าร่วมการประชุมผู้นำเครือจักรภพที่ประเทศมอลตาร่วมกับประเทศสมาชิกด้วย